คุณคะเรื่องความกลัวมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
อย่างเช่นหนุ่มคนนี้เขาถูกบางสิ่งหลอกจนช็อกไปเลย

ก็ตามตามที่เขาเคยบอกกันมา

ดิฉันไม่แน่ใจว่าแกล้งตายจริงหรือช็อกจริง

เจอผีให้แกล้งตายเหมือนเจอหมีไหม

คือตอนแรกก็คิดว่าหมี
แต่ตอนหลังมันผีหรือเปล่าไง

คือเวลาเพื่อนฝูงนอนรวมกัน

เรื่องสนุกของเพื่อนฝูงกันเนอะ
คลิปนี้เป็นคลิปของช่องยูทูปช่องหนึ่ง
เป็นยูทูปช่องดังที่มีคนติดตามกว่าห้าล้านคนเนี่ยคุณ

คุณอยากดูเต็มคุณเข้าไปดูต่อในยูทูป
หงายตึ้งไปเลย